สังคมออนไลน์นะคะแห่ชื่นชมภาพของทหารแล้วก็ตำรวจจิตอาสาที่ยืนถวายอารักขาหน้าพระบรมมหาราชวังแม้ยามฝนตกก็ยังทำหน้าที่อย่างแข็งขันเพื่อประชาชนค่ะ
ภาพนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะคะ เป็นภาพขณะเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ แล้วก็หน่วยกู้ภัยจิตอาสากำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ย่อท้อ ยืนถวายอารักขาบริเวณถนนหน้าพระลาน พระบรมมหาราชวัง ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา รวมถึงทำหน้าที่เพื่อประชาชนที่เดินทางมาเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และลงนาม
ระบุข้อความเพียงสั้นๆว่าที่สุดแล้ว ล่าสุดมีผู้แชร์ภาพชุดนี้ไปกว่า หกพัน ครั้ง แล้วก็แสดงความคิดเห็นชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะ
นายอมรเทพวรรณประสาทผู้ถ่ายภาพเปิดเผยกับทีมข่าวนะคะ ว่าภาพชุดนี้ถ่ายไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา
ขณะนั้นตัวเองและเพื่อนกลุ่มนักปั่นจักรยานกว่า ยี่สิบ คน ได้นัดกันไปแจกน้ำ ยาดม และก็ลูกอม
ให้กับประชาชนที่ไปต่อแถวรอถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนาม
น้อมถวายบังคมในหลวงรัชกาลที่เก้า ขณะนั้นฝนตกหนักค่ะ มีขบวนเสด็จมาพอดี
ทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกคนจึงหยุดนิ่ง
ขณะที่นายอมรเทพก็สามารถหยิบโทรศัพท์
เข้ามาถ่ายภาพบรรยากาศเอาไว้ได้ทันนะคะ